คุณผู้ชมคะสำหรับนางเอกยิ้มสวยมิวนิษฐา
ตั้งแต่ประกาศว่าเลิกรากับอดีตหวานใจ
หลังจากที่คบหาดูใจกันมานานถึงเจ็ดปีเนี่ย
ล่าสุดพอประกาศว่าโสดปุ๊บเนี่ย

เฮ้ยพระเอกสายฮาอย่างเต๋อฉันทวิทย์เนี่ย

รวมถึงทำให้กลุ่มแฟนคลับที่ลุ้นคู่นี้เตรียมชูป้ายไฟ
เชียร์ให้พระเอกสายฮาเต๋อฉันทวิทย์
ขายขนมจีบนางเอกรุ่นน้องแบบจริงจังสักทีนึง
ล่าสุดทั้งคู่มาร่วมงานประกาศผลรางวัลด้วยกัน
ก็ได้เปิดปากเกี่ยวกับความสัมพันธ์ผ่านสื่อพร้อมกันเป็นครั้งแรกเลยนะ
โดยย้ำชัดว่าสนิทสนมกันแบบพี่น้องเท่านั้นนะคะ
ส่วนเรื่องที่หลายคนตามเชียร์ให้ขายขนมจีบ
เต๋อมองว่าเรื่องความรักมันมีหลายปัจจัย

คือเขาก็ไม่ได้ปฏิเสธนะจากการให้สัมภาษณ์
และให้มองเป็นเรื่องของอนาคตจะดีกว่า

ทำเอาเต๋อกับมิวเก็บอาการกันไม่อยู่เลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม

มีเรื่องผมมีเรื่องของคุณเยอะเหมือนกันเนาะ
พี่เต๋อมีความสุขผมก็ดีใจครับ
ตอนแรกก็ไม่เขินเลยค่ะตอนนี้เริ่มเขินแล้วพี่
ใช่ครับเริ่มแล้ว
แถวนี้ทั้งนั้นเลยครับ ครับผม ใช่
จริงๆแล้วก็ไม่ได้มีอะไรนะคะ จะมีหวั่นไหวอะไรอย่างเงี้ย ไม่ไหวค่ะ แต่ว่าก็เขินเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ไหว ไม่ไหวเลยเหรอแบบ
ไม่ได้อ่อนไหวแต่ว่าก็เขินเหมือนกันเนี่ยพี่เชียร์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

เรื่องจิ้นเนี่ยก็ไม่ได้ว่าแล้วแต่ถ้าเรื่องจะชอบกันเนี่ยเต๋อบอกก็ร้อยเป็นเรื่องสองคนก่อน
ถ้าสองคนคลิกก็ว่ากันไปนะจ๊ะ